ไปดูเหตุสลดที่เกิดกับควานเลี้ยงช้างที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
คือเขานำช้างพลายเพศผู้เนาะ
เอาไปชักลากไม้ในป่าปรากฏว่าช้างตัวเนี้ยมันน่าจะเกิดอาการไม่ตกใจ
เพราะจะโดนคล้องโซ่ก็อาจจะหงุดหงิดหรือว่าหึงหวงตัวเมียที่ไปทำงานด้วยกันนะคะ
ก็เลยเอางาช้างแทงควานช้างที่เป็นเจ้าของจนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ที่เกิดเหตุอยู่ใต้กอไผ่บนเนินเขาในบ้านห้วยนาตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ
พบศพในพันนวลพรมอายุหกสิบสี่ปีมีบาดแผลถูกงาช้างแทงเข้าที่ลิ้นปี่หนึ่งแผลนะคะ
ส่วนช้างตัวที่ก่อเหตุชื่อว่าช้างพลายปี้เป็นเพศผู้อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
แต่ทีนี้ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยช้างยังเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้น
ก็ เจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่กล้าจะบุ่มบามเข้าไปเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ก็ต้องให้ควานช้างเข้าไปพร้อมกับกู้ภัยนำร่างออกมา
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
นายสมพรชายเกตเจ้าของเดิมของช้างเชือกนี้
เขาเล่าบอกว่าเขาขายพลายปี้ให้กับผู้ตายไปเมื่อแปดปีที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งผู้ตายก็เอามาทำงานลากไม้เป็นปกติ
ทีนี้เมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมา
ช้างตัวนี้มันเคยตกมันมารอบหนึ่งแล้ว
เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นอาการตกมัน
แต่คาดเดาว่าน่าจะเป็นอาการห่วงช้างตัวเมียที่มาทำงานด้วยกัน
หรือไม่ก็อาจจะตกใจระหว่างที่ผู้ตายเนี่ย
พยายามจะเอาโซ่คล้องช้างมันก็เลยเอางาแทงเขาจนเสียชีวิต
ซึ่งช้างตัวเนี้ยหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
มันเดินหนีไปอยู่ในป่าใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
ควานช้างก็พยายามจะเข้าไปจับนะคะแต่ยังจับไม่ได้
เพราะมันก็ยังคงมีอาการหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอยู่
ต้องรอให้เขาอารมณ์ดีก่อนนะคะถึงจะสามารถต้อนเขาออกมาใหม่ได้
ก็ตอนนี้มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์แล้วนะคะ
ที่จะให้เข้ามาช่วยดูแลแล้วก็ร่วมตรวจสอบช้างเชือกนี้
เขาบอกว่าลักษณะนิสัยของผู้ตายเนี่ยเป็นคนอบอ้อมอารี
นิสัยดีไม่ค่อยดุด่าแล้วก็ไม่ค่อยตีช้าง

นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ช้างดื้อแล้วก็ไม่เชื่อฟังก็ได้
พันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสพห้วยยอดบอกว่า

ก็นำช้างตัวนี้มาทำงานลากไม้
แล้วก็มีช้างเพศเมียอีกสองเชือกก็อาจจะเป็น